บ้านนี้เหมือนจะมีลูกคนแรกนะคุณผู้ชมค่ะ
คุณโตศักดิ์สิทธิ์ค่ะแล้วก็คุณไบร์ทนะคะ
แต่งงานกันมาก็หลายปีเหมือนกันนะหลายคนลุ้นเหลือเกินว่าอยากจะให้มีลูกนะ
ล่าสุดคุณโตเขาบอกมันมีตัวช่วยแล้วพี่

ผมเนี่ยมีเคล็ดลับมาบอกพวกพี่แล้วเออนะคะไปเจอใครคนนึงค่ะ
เขาก็เลยแบบ อยากมีลูกแล้วละมั้งจะเป็นเจอใครแล้วก็เป็นคลิปอะไรนะคะ

เขาก็บินไป เอ็นดู

จะไม่ค่อยให้ใครมาแบบว่าเขาเป็นแบบ

ใช่ค่ะส่วนคนเล็กเนี่ยเขาจะแบบว่าสนุกสนานนะไปกับใครก็ได้
เนี่ยภาพนี้ไม่ค่อยได้มีให้เห็นเลยคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้คือแรงขับเคลื่อนสำคัญของคุณโตศักดิ์สิทธิ์เลยนะ
เมื่อภรรยาอย่างคุณไบร์ทเนี่ยเจอความน่ารักของพี่ทีน้องพีเข้าไป
ใจละลายค่ะละลายแล้วละลายอีก

ษค่ะปกติเนี่ยพิธีเขาจะเงียบไง
ไม่ค่อยเล่นนะแต่กับไบร์ทเนี่ยคือทั้งเล่นทั้งเข้าไปกอดอย่างอารมณ์ดีค่ะ
จนชาวเน็ตอุ้ยแซวพี่ไบท์ว่าสงสัยนะว่าเป็นคนไทยคนแรกที่พิธีเล่นด้วย
มันขนาดนั้นเลยนะ มันขนาดนั้นเลยนะอาการของไบรท์เนี่ยหลังจากเจอความน่ารักของแฝดคู่นี้เข้าไป เอ็นดู ได้เนาะ
โอ้โหคุณผู้ชมทางฝั่งสามีอย่างโตค่ะอาศัยจังหวะชุลมุน
ขับเคลื่อนเรื่องลูกอย่างทันทีเลยคุณผู้ชมค่ะ
เหมือนแบบเป่าหูอุ้ยเด็กมาเล่นด้วย

ปกติรู้สึกเขาบอกว่าน้องน้องทีจะไม่ไม่ไม่วิ่งเข้ากอดใครป่ะ

คือเขาก็รู้สึกแบบตื่นเต้นแล้วรู้สึกโอ้กลับมาพูดไม่หยุดเลย
สองคนน่ารักมากมีลูกสองคนแต่มันคงจะเหนื่อยคงจะปวดหัว

ผมบอกเขาเลยว่านี่นะถ้าเราถ้ามีสองคนนี้นะ
เป็นผมผมไม่ออกไปไหนแล้ววันก็อยู่บ้านนี่แหละ
เออผมเข้าทางเลย
คุณจะต้องให้ไปเจอกันบ่อยๆนะฮะมันดีมันดีต่อผมฮะ น้องพีน้องพีเป็นตัวช่วยแล้วค่ะตอนนี้ พี่โตเขาอ้อนแล้วนะ แต่จริงนะเวลาเล่นกับลูกคนอื่นมากๆอยากมีลูกตัวเองนะ แน่เบบีอาจจะมาก็ได้ อุ๊ย